แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาดูน้าคนนี้ฮะ
เซอร์ไพรส์หลานด้วยสิ่งนี้คุณผู้ชม
มา ของเธอเธอบอก ตอนแรกครับน้าเขาก็บอกว่าสั่งของอะไรมาหรือเปล่า
อ่าหลานก็เปิดดูดูไปดูมาเฮ้ย
ตั๋วชมฟุตบอลนักแดงเดือดคุณผู้ชมฮะ โอ้ยนี่ตอนที่ช็อตแกะเนี่ย
ดิฉันดูติ๊กต๊อกนี่คือลุ้นมาก เลยนะ ลุ้น ไปด้วยฮะ
โอ้โหถ้าเปิดมาเป็นเมืองทองชลบุรีนี่ไม่ใช่นะผิดนะ หลานบอกผมไม่ได้สั่งนะ
บอกไปซื้ออะไรมา อันนี้นี่นี่นี่แมนยูไนเต็ดเจอลิเวอร์พูลครับ
จะเตะกันสิบสองกรกฎาคมนี้แล้ว ตั๋วใบนี้ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทครับ
หลานชายเห็นปุ๊บยิ้มออกเลยฮะเห็นบอกหลานนี่ดีใจสุดๆเลย ค่ะ
ชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับก็บอกว่าโอ้ดีใจกับน้องมากเลยนะ
น้าสาวเจ้าของคลิปก็มาตอบว่าน้องเป็นเด็กดีมากจริง
หลานเนี่ยนะตื่นตีห้าครึ่งมาเปิดร้านทุกวันก่อนจะไปโรงเรียนก็มาช่วยขายของ
ไม่ค่อยออกไปเล่นกับเพื่อนเหมือนคนอื่น นี่ไงคือรางวัลของเด็กดี
ใช่แล้วฮะนี่รางวัลของเด็กดีก็ได้บัตรชมแดงเดือดที่ไทยกันไปนะ
แต่คือต้องดูคนเดียวใช่ไหมมีบัตรใบเดียว เออน่าจะดูกับคุณน้านี่แหละ
น้าไปดูเป็นเพื่อนค่ะ น้าไปดูเป็นเพื่อนด้วยคือน้าเชียร์ลิเวอร์พูลส่วนหลานน่ะเชียร์แมนยู ไปดูกับเพื่อน
จะนั่งข้างกันได้ไหมเนี่ย หวังว่าเกมนี้จะจบแบบเสมอแล้วกัน
จะได้กลับ บ้าน happy ทั้งคู่ ครับ เออ ครับ